ใช้รถเนี่ยนะคะเรื่องของยางมันสำคัญ
โดยเฉพาะรถที่บรรทุกหนักเช็คตรวจสภาพยางบ่อย
ไม่อย่างนั้นจะเกิดเหตุแบบนี้ที่กระบี่เป็นรถบรรทุกแล้วแบบมีน้ำหนักประมาณแปดตันอะ
โอ้โหปรากฏว่ายางระเบิดพอยางระเบิดปุ๊บคว่ำเลย
ล้อชี้ฟ้าแบบเนี้ย แต่ยังดีมากที่ไม่มีใครบาดเจ็บดูสภาพสิคะ
ค่ะ เออนี่สภาพรถบรรทุกหกล้อนะคะทะเบียน เจ็ดศูนย์ หกหกเจ็ดศูนย์ กาญจนบุรี
พลิกคว่ำหงายขึ้นอย่างนี้แล้วล้อก็ชี้ฟ้า
อยู่ตรงคูระบายน้ำข้างทางบนถนนเพชรเกษมกระบี่อ่าวลึก
พื้นที่บ้านในช่องนะคะที่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่
แล้วก็เห็นม้วนแผ่นฟรอยหนักสี่ตันตกอยู่หนึ่งม้วนแล้วก็ยังอยู่บนกระบะรถบรรทุกอีกหนึ่งม้วนค่ะ
รถบรรทุกคันนี้มีนายประยูนบุญวงศ์อายุยี่สิบเก้าปีเป็นคนขับซึ่งเขาโชคดีมาก
ดวงแข็งมากเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะนายประยูนบอกว่าขับรถมาจากกรุงเทพนี่แหละ
จะนำแผ่นฟอยสองม้วนนี้น้ำหนักรวมแล้วคือแปดตัน
จะไปส่งให้ลูกค้าในพื้นที่ตะบนกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่
อีกประมาณแค่สิบกิโลก็จะถึงแล้วค่ะแต่ปรากฏว่าพอมาถึงตรงจุดเนี้ย
ยางล้อหลังด้านซ้ายมันระเบิดเขาก็พยายามประคองรถแล้ว
แต่ว่ารถบรรทุกมันข้ามไปเลนฝั่งตรงข้ามเลยแล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้เลย
ยังดีที่ไม่ไปเฉียวชนรถคันอื่นอีกอะค่ะตำรวจเข้าตรวจสอบแล้ว
ไม่พบทรัพย์สินราชการหรือทรัพย์สินชาวบ้านเสียหายแต่อย่างใดนะคะ
โอ้โหนี่คือโชคดีหลายอย่างมากเลยนะ
คนขับก็ไม่ได้บาดเจ็บแล้วก็ไม่ไปโดนทรัพย์สินราชการ
ไม่ไปโดนเสาไฟฟ้าเขาพังด้วยนะคะ รถใหญ่เวลาคว่ำแบบนี้
นี่จะเอาขึ้นนี่ไม่ใช่ง่าย อืม อันตรายค่ะ